ซึ่งวันนี้มีการเปิดประชุมสภาพผู้แทนราชดร
ประเด็นที่ฝ่ายค้านกัดไม่ปล่อยแน่นอนนะคะ

กรณีที่นายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรี
ถวายสัตว์ปฏิญาณตนไม่ครบ
แบบนี้มันผิดรัฐธรรมนูลหรือเปล่านะคะ
วันนี้ฝ่ายค้านร้องเพลงรอเลยค่ะ

เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไหร่

และสุดท้ายเธอ คนนี้ก็ไม่มานะคะ ก็ ไม่มา
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ไปทำกิจกรรมจิตอาสาไปพร้อมกับภริยาสาวสวยอาจารย์น้องค่ะ
ไปทำกิจกรรมแล้วก็นักข่าวของเราก็ไปทำข่าวด้วย
มีช่วงหนึ่งก็พยายามถามนายกรัฐมนตรี
กรณีที่ฝ่ายค้านวันนี้จะมีการตั้งกระทู้ถามสด
ในการประชุมสภาพผู้แทนราชดร
ประเด็นการถวายสัตว์ปฏิญาณตนไม่ครบ
วันนี้นายกรัฐมนตรียืนยันอีกครั้งนะคะ
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมไม่ได้มีความกังวลใจ
เพราะเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตนเองทำเป็นสิ่งที่ดีงาม
และเป็นการให้เกียรติรัฐสภาอยู่แล้ว
การที่ผมไม่ไปรัฐสภาไม่ได้แปลว่าผมไม่ให้เกียรติ
เพราะว่าทุกอย่างตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการ
ของผู้ตรวจการแผ่นดินคือมีคนยื่นเรื่องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
เพราะฉะนั้นผู้ตรวจการแผ่นดินเองก็จะต้องมีการพิจารณา
หลังจากพิจารณาเสร็จแล้วก็ต้องส่งไปที่สารรัฐธรรมนูล
ให้สารวินิจฉัยเพราะว่าผู้ตรวจการไม่มีอำนาจชี้ขาดเรื่องนี้
คุณผู้ชมนายกบอกว่าที่ไม่ไปตอบเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้ทุกอย่างบานปลายนะคะ
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกันหน่อยค่ะ
แต่ที่ผมเห็นนะเรื่องมันเข้าไปสู่กระบวนการแล้ว
ก็คือเข้าไปสู่ผู้ตรวจการแผ่นดินมั้งใช่ไหม
ก็เป็นเรื่องของกระบวนการเขาตรวจสอบดีกว่านะผมไปพูดไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะ

เพราะฉะนั้นอย่าเอามามาเขาเรียกอะไรมาโจมตีกันต่อไปเลยผมว่า
ผมก็ยอมเข้าสู่กระบวนการเขาตรวจสอบเขาแล้วไงก็ไปก็ไปร้องกันมา
เดี๋ยวเขาก็ตัดสินเองแหละก็ตามนั้นผมไม่ชี้แจงมันก็เหมือนเดิม
ไม่เหนื่อยหรอกไม่เหนื่อยเป็นธรรมดาผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ
เราถึงต้องปรับแก้ตัวกันเองไงว่าใครต้องแก้ตรงไหนบ้างไงใช่ไหมจ๊ะ
ผมก็ต้องแก้ของผมท่านก็ต้องแก้ของท่าน
ถ้าทุกคนต่างคนต่าง กล่าวโทษกันไปกันมา
ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยประเทศชาติก็เสียหายเนาะ

เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ปมเรื่องการถวายสัตว์ปฏิญาณตนไม่ครบเนี่ยนะวันนี้มือกฎหมายของรัฐบาล
อาจารย์วิศนุเครืองามก็ยืนยันเลยนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องจะต้องไปจบที่สารรัฐธรรมนูล
นี่แหละทำให้อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่
ก็กังวลไงว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันไปจบที่สารรัฐธรรมนูล
ก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องไปที่สารรัฐธรรมนูล
เขาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายศาลท่านจะวินิจฉัยออกมาว่าอย่างไร
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้นายกรัฐมนตรีทำคือท่านมาสภาเถอะ
มาตอบกระทู้สามสดแต่ว่าสุดท้ายท่านก็ไม่มานะคะ
วันนี้ที่สุดแล้วฝากฝั่งพักฝ่ายค้านก็เลยมีการถอนกระทู้ถามสดออกไป
และจะรอจนกว่านายกรัฐมนตรีมาตอบคำถามยืนยันเลยนะคะ
อาจารย์ปริยบุตรยืนยันบอกว่าไม่มีความคิดที่จะล้มนายกรัฐมนตรี
แต่เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความชอบทำตามรัฐธรรมนูล
และก็ไม่มีสิ่งการันตีไงว่าการที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ส่งเรื่องไปที่สารรัฐธรรมนูล สารรัฐธรรมนูญท่านจะวินิจฉัยว่าอย่างไร
ก็คือหาทางออกให้ทางออกเนี่ยท่านบอกว่า
ไปขอพระบรมราชานุญาตเข้าถวายสัตว์ใหม่ก็จะได้จบไง
มันไม่ได้มีผลอย่างมีนัยสำคัญในแง่ของกฎหมาย
เรื่องของคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีไง
มาถามคนนี้อีกหนึ่งคนละกันนะคะ
เพราะว่าเป็นฐานะประธานวิบฝ่ายค้านค่ะคุณสุธินคลังแสง
ก็พูดคุยกับนักข่าวบอกว่าน่าเสียดายนะ
วันนี้ที่พลเอกประยุทธ์ไม่ได้มาตอบกระทู้
ถามสดเรื่องการถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน
ตามรัฐธรรมนูลจนทำให้พักฝ่ายค้านจะต้องถอนเรื่องนี้ออกไป
และเมื่อไม่มาเราก็จะต้องดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ
ก็คือการขอเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมตินะคะ
โดยจะปรึกษาหารือกันอีกครั้งในวันนี้กับภาคฝ่ายค้านว่า
จะยื่นเมื่อไหร่แต่คิดว่าจะต้องทำให้เร็วที่สุด
ก่อนการอภิปรายร่างพรบงบประมาณ
ซึ่งจะนำเข้าสภาในช่วงเดือนตุลาคม
บอกว่าใช้เวลาช่วงนี้จะต้องทำให้เร็วที่สุดเลยนะคะ
ซึ่งรัฐบาลจะต้องเคลียร์สถานภาพของตัวเองให้สมบูรณ์ก่อน
มองว่าถ้าสถานภาพของรัฐบาลตอนนี้มันไม่สมบูรณ์
การทำงานหลังจากนี้ไปโดยเฉพาะการผ่านร่างกฎหมายต่าง
มันก็จะไม่สมบูรณ์ตามไปด้วยและอาจจะกลายเป็นการโมคะไปได้ด้วย
ยืนยันว่าไม่ได้มีความพยายามจะไปล้มรัฐบาลตามที่เป็นข่าวนะคะ
ฟังเสียงคุณสุธินค่ะ
ทั้งโดยวาจาทั้งโดยความจำเป็นก็ต้องเรียนท่าน
ว่ามันมีความจำเป็นอย่างที่ผมบอกเนี่ยว่างานใหญ่ข้างหน้าก็คือเรื่องของงบประมาณ
แล้วก็รัฐบาลก็จะต้องประชุมบริหารราชการแผ่นดินทุกวันอังคาร
เพราะฉะนั้นทุกวันอังคารก็จะมีมติครม.ออกมา
มันจะผูกพันกับ ประเทศ
เพราะฉะนั้นท่านประธานสภาก็คงจะแลเห็นความจำเป็นข้อนี้
เราเชื่อว่าโดยเจตนาท่านประธานจะรู้
ครับจะเคลียร์โดยวิธีใดก็อยากให้เคลียร์ เออแล้วก็ประเด็นที่ฝ่ายค้านเขากังวลเนี่ยก็คือตุลานี้จะมีการนำเรื่องของพรบงบเนี่ย
เข้าสู่ที่ประชุมสภาพผู้แทนราชดร
ทีนี้พักรัฐบาลเองเขาก็บอกว่าทุกอย่างมันต้องเดินหน้าไปต่อ
ฉะนั้นแล้วประเทศบริหารงานต่อไปไม่ได้
ก็เหมือนกับว่ามีรถแต่ไม่มีน้ำมันไปเติม
มีโครงการต่างแต่ไม่มีงบไปใช้
สุดท้ายเนี่ยประเทศมันจะชะงักงันนะคะ

ทีนี้เราก็จะต้องไปถามในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร

ที่นายกรัฐมนตรีไม่เข้าสภาก็เลยทำให้ไม่มีการตอบกระทู้ถามสด
เนี่ยนะคะคุณชวนหลีกภัยค่ะพูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
เรื่องการถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบและพลเอกประยุทธ์ขอเลื่อนการตอบกระทู้
ด้วยการไม่ได้เข้าร่วมการประชุมนะคะคุณชวนแสดงความคิดเห็นบอกว่า
หากเป็นกระทู้ถามสดโดยหลักการแล้วนะผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
จะต้องมาตอบเว้นแต่ไม่พร้อมและก็ไม่ต้องการจะตอบ
แต่ถ้าบอกว่าตัวเองไม่มีความต้องการจะตอบก็ต้องบอกด้วย
แจ้งเหตุผลมาด้วยต่อสภาว่าทำไมถึงมีความจำเป็นที่จะไม่ตอบ
ซึ่งในชวนบอกว่าเดี๋ยวขอดูเหตุผลก่อนนะว่านายกรัฐมนตรีมีเหตุผลเรื่องนี้
ว่าอย่างไรถึงไม่อยากตอบนะคะ วันนี้นายกรัฐมนตรีไม่ได้มาตอบกระทู้ถามสด
แล้วก็ไม่ได้มีการส่งตัวแทนมาด้วยนะคะถ้า เกิดว่าภาษาเราเราตอนเรียนเนี่ย ค่ะ
ก็โดดร่มโดดเรียนส่วนนายกรัฐมนตรีวันนี้โดดสภา
คุณชวนบอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะเดี๋ยวไปถามก่อนว่าเหตุผลอะไรเนี่ยนะคะ